อย่าลืมมาลุ้นไปพร้อมกันกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
ถ่ายทอดสดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป